เรื่องแห่งความภาคภูมิใจของทั้งไทยรัฐทีวี

แล้วก็องค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทย

รางวัลข่าวและก็สารคดีสิทธิเด็ก

โดยปีนี้สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน
ได้รับรางวัลชนะเลิศในสารคดีประเภทสื่อโทรทัศน์

โดยพิธีมอบรางวัลข่าวและสารคดีเชิงข่าว
ส่งเสริมสิทธิเด็กประจำปี สองพันห้าร้อย

มูลที่พัฒนาสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย

และสารคดีเชิงข่าวส่งเสริมสิทธิเด็ก

หนังสือพิมพ์นะฮะในโทรทัศน์ แล้วก็ในหนังสือฝึกปฏิบัติในสถาบันอุดมศึกษา
เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพข่าวสิทธิเด็ก
ให้มีการนำเสนออย่างมีคุณค่า
ระดับวิชาชีพระดับอุดมศึกษา
โดยได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
โดยมีนายอนันต์ปัญญารชุนทูตองค์การยูนิเซฟ
อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มอบรางวัล
พร้อมจัดเวทีเสวนาบทบาทสื่อ
ในการส่งเสริมการพัฒนาการให้เด็กนะครับ
ซึ่งปีนี้สารคดีข่าวตอนสิทธิเด็กสิทธิปกป้องชุมชน

ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสารคดีและภาพยนตร์สารคดีสั้น
ประเภทสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์
รางวัลชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อย
ผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งสิ้น
ผลงานจาก สิบสอง สถานีข่าวนะครับ
ต้องเล่านิดหนึ่งว่าสารคดีข่าวตอนสิทธิเด็ก
สิทธิปกป้องชุมชนเสนออะไรบ้าง

เป็นการเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนรอบเหมืองทองคำ
ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
แล้วก็สะท้อนออกมาด้วยเด็กและเยาวชน
ที่เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่
พยายามที่จะรับฟังปัญหาแล้วก็สื่อสารปัญหาไปให้ผู้ใหญ่
จากผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เขาประสบพบเจอในชุมชน
ทำให้ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปี
สิ่งแวดล้อมในชุมชนเปลี่ยนไป
และจากการเข้ามาทำเหมืองแร่ทองคำของกลุ่มนายทุน
นำไปสู่การฟ้องร้องเยาวชนกลุ่มคนรักบ้านจำได้ไหมฮะ
ที่เขาบอกว่ามีคดีฟ้องเด็กที่นี่
เพราะว่าเยาวชนออกมาเคลื่อนไหว
การละเมิดสิทธิเด็กหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ

โดยเฉพาะเด็กในพื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำ
ของผู้ประกอบการเหมืองแร่หรือว่าผู้ประกอบการอื่นๆนะคะ
ซึ่งการที่เด็กๆเหล่านี้ลุกขึ้นมา

เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กๆควรจะสามารถทำได้ค่ะ
และรางวัลชิ้นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
และช่องไทยรัฐทีวีนะคะที่พยายามเกาะติดและนำเสนอให้เห็นผลกระทบ
และเพื่อต้องการสะท้อนให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาคุ้มครองแล้วก็ดูแลสิทธิของเด็กกลุ่มนี้ค่ะ

นี่แหละครับคุณนันทพรนะฮะ
แล้วก็ทีมข่าวที่คราวก่อนก็ได้ไปเจาะสกรูปเรื่องนี้นะครับ
โภชนาการในเด็กได้แก่ข่าวศึกชิงนมลูก
ผลงานจากกองบรรณาธิการไทยรัฐออนไลน์

ขณะที่ประเภทสื่อหนังสือพิมพ์ปีนี้นะครับไม่มีผลงานชนะเลิศครับ
จะเห็นได้ว่าข่าวนี้นะคะทำให้สังคมมองเห็นว่าการรวมตัวของเด็กตัวเล็กๆก็มีพลังเหมือนกัน